วันนี้ไปเริ่มดูการเข้าไปทำงานทำหน้าที่ของรัฐมนตรีใหม่กันหน่อย
หลังจากถวายสัตว์ไปแล้วก็ถือเลิกถือยามในการเข้าไปที่กระทรวง
ไปห้องทำงานเอาไปดูว่าแต่ละคนแต่ละท่านนั้น
เขาถือเลิกถือยามอย่างไรนโยบายเร่งด่วนเขาทำอะไรกันบ้าง
เริ่มดูที่กระทรวงเกษตรกันก่อนคุณผู้ชม
กระทรวงสำคัญอย่างกระทรวงเกษตรและสหกรครับนายเฉลิมชัยศรีอ่อน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยสามท่าน
เข้าทำงานที่กระทรวงวันแรกนะฮะนี่ก็มีกระราชการมีนักคงนักข่าวไปรอแหละนะครับ
ต้อนรับก็ไปที่ห้องประชุมมอบนโยบายกับผู้บริหารก่อนนะ
แล้วก็บอกว่าภารกิจแรกก็คือจะดูแลเรื่องของปัญหาภัยแรง
หลังจากฝนทิ้งช่วงกันไปมอบหมายให้สามรัฐมนตรีช่วยลงพื้นที่
ในการตรวจสถานการณ์น้ำในเขื่อนในสองจังหวัดพรุ่งนี้
กระทรวงนี้เขามีรมชต้องสามคนนะฮะเยอะทีเดียวนะฮะ
ส่วนประเด็นร้อนเนี่ยนะครับความขัดแย้งในกระทรวงก็เรื่องของการแยกห้องทำงานกันแหละนะครับ
นายเฉลิมชัยก็ยืนยันว่าทุกคนตั้งใจมาทำงานห้องทำงานเป็นเพียงส่วนประกอบเล็กน้อย
ข่าวที่ออกมาน่าจะคลาดเคลื่อนเกินไปครับ
ไม่มีหรอกครับผมยังไม่ผมยังงงเลยครับว่าข่าวออกไปได้ยังไงนะผมเรียนท่านทั้งสองบอกไม่มีเลยครับ อ่าจริงๆตั้งแต่ประกาศก็ลงตัวในวันนั้นนะครับ วันนี้จะอยู่ จะมีใครทำงานห้องไหนยังไงคะวันนี้ เหมือนกันนะปกติก็มีห้อง ห้องที่มีอยู่ก็คือเรามาทำงานนะครับต้องต้องมองอย่างนี้นะ
เราทุกคนตั้งใจมาทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องห้องเป็นส่วนประกอบเล็กน้อยนะครับผม
คิดว่าไม่ใช่หรอกครับนะอาจจะเข้าใจผิดหรืออะไรนะครับ
หลังจากนั้นพอมอบนโยบายเสร็จพูดคุยกับสื่อมวลชนเสร็จนี่เลย
ก็พาสื่อไปทัวร์ ไปทัวร์ห้องทำงานของรัฐมนตรีทั้งรมวทั้งรมชก็ทัวร์กันไปทั้งสี่ห้องเลยนะฮะ
ห้องทำงานปีกซ้ายขนาดใหญ่มากเป็นที่ทำงานของนายประพักษ์นะฮะนายประพัฒน์นะฮะ
รมชก็มีการเชิญพระพุทธรูปนะฮะปางประธานพรไปประดิษฐานเอาไว้
ส่วนห้องทำงานปีกขวาเป็นห้องทำงานของนางสาวมนัญญาไทยเศษนะฮะ
เดิมอยู่ติดกับห้องทำงานของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
แต่ว่าร้อยเอกธรรมนัฐนั้นเตรียมจะยุบรวมสองห้องแล้วก็ยกให้กับนางสาวมนัญญา
เนื่องจากว่าเป็นห้องที่มีขนาดเล็กให้เข้าไป
แล้วรายงานข่าวบอกว่าห้องทำงานของร้อยเอกธรรมนัฐนั้น
กำลังปรับปรุงคือห้อง หนึ่งสามหกถึงหนึ่งสามแปดสาม ห้องเลยนะ

ติดตามเรื่องของภัยพิบัติด้านการเกษตรก็จะปรับปรุงเป็นห้อง
รมชร้อยเอกธรรมนัฐนั่นเองนะฮะ
ก็มีการเร่งถอดเรื่องของจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่

ที่มีการติดตามเรื่องของพืชผลการเกษตร
แล้วก็ปรับปรุงห้องใหม่เป็นทำงานของรมชคนใหม่

แล้วก็จะมีการนิมนต์นะฮะ
อาจารย์ปื๊ดจากวัดสัมพันธวงศ์ไปดูห่วงจุยให้อีกทีนึง

ติดตามเรื่องของความเดือดร้อนของเกษตรกร

ส่วนที่กระทรวงสาธารณสุข
มีทั้งหมอหนูมีทั้งหมอตี
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรพร้อมด้วย
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วย

มีสอสอมีสมาชิกของพักภูมิใจไทย
และประชาธิปัตย์ไปด้วยสักสามสิบคนได้

รวมทั้งนายแพทย์คณวัฒน์จันทรลาวัลหรือว่าหมอเอก
รองโฆษกของภาคประชาธิปัตย์จำได้ใช่ไหม

คือเขาเป็นคณะทำงานของลมช.

แต่ว่ามันเป็นคณะทำงานให้กับลมชก็คือ
ต้าของประชาธิปัตย์ นี่นี่นี่นะฮะนอกจากสสที่มาให้กำลังใจแล้วก็จะมีเครือข่ายเรื่องของกัญชาในนามของพรรคเขียวนะฮะมาชูป้ายด้วยเพราะว่าพรรคนี้เขาก็ส่งเสริม นี่ไง

แล้ว แล้วก็เรียกร้องให้ผลักดันให้เรื่องของนโยบายกัญชาเสรีนั้นให้ทำได้จริงตามที่หาเสียงด้วย
คือแต่งตัวมากัญชามาเต็มจริงนะคะ
ไปดูกระทรวงคมนาคมกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
พร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยเนี่ยนะคะสองคนก็คือนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์
แล้วก็นายถาวรเสนเนียมค่ะเข้ากระทรวงวันแรก
ได้ไปรับฟังการนำเสนอภารกิจของหน่วยงานในสังกัดทันทีเลย
นายศักดิ์สยามให้คำมั่นสัญญาเลยนะคะบอกว่า
ในการบริหารงานของผู้บริหารชุดนี้นี่นะ
จะต้องไม่มีค่าโง่โครงสร้างพื้นฐานอีกต่อไป

เขาบอกเขาจะร่วมมือกับข้าราชการสังกัดกระทรวงคมนาคม
แปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้ได้มากที่สุด
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์

แถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภาให้เรียบร้อยซะก่อน

แต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือความรอบคอบความรวดเร็ว ที่จะต้องเกิดขึ้น ที่ มีประเด็นว่าไม่ฉลาดอะไรเนี่ยนะครับสมัยที่พวกเราสามคนอยู่ที่นี่ผมคิดว่าไม่มี ค่าโง่เนี่ยจะต้องไม่มีนะครับ

ไม่ใช่แค่ถูกปลดออกนะครับ

คุณพ่อกับคุณแม่ค่ะนายวิรัติแล้วก็นางทัศนียารัตนเศษนะคะ
ช่วงหนึ่งเนี่ยระหว่างที่อยู่ในห้องทำงานนายอธิรัฐก็ก้มลงกราบเท้า
นายวิรัติแล้วก็นางทัศนียาเอาเลิกเอาชัยเพื่อความเป็นสิริมงคล
เป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่

รัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในคอรมอชุดนี้นะคะ

มีอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนถึงขั้นอ้าปากค้างเหมือนกันว่า
เกิดอะไรยังไงกันขึ้นตกลงใช่เหรอ
คุณฟิล์มรัฐภูมิจำได้ไหม

นักร้องนักแสดงที่ก็ผันตัวเข้าสู่วงการการเมือง

ยังไม่ทันได้เริ่มทำงานอะไรใดเลยนะคะ
กลายเป็นอดีตผู้สมัครสอบบัญชีรายชื่อพักพลังท้องถิ่นไทยไปแล้ว
เพราะว่าคุณฟิล์มลาออกจากสมาชิกพักพลังท้องถิ่นไทยไปแล้วตั้งแต่ สิบสอง กรกฎาคมค่ะ

เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ลาออกกระทันหัน

ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกเพียงแต่ว่า
คือความคิดเห็นไม่ตรงกันเฉยคุณฟิล์มเขาก็บอกว่า
เขาไม่เห็นด้วยที่พักไปเข้าร่วมกับรัฐบาล
ที่ผ่านมาเขาเคยทักท้วงไปแล้วแต่ว่าไม่มีใครฟังเขาเลย
ซึ่งการจะเข้าร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลมันไม่ใช่คำตอบทั้งหมด
สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณฟิล์มเขาคำนึงถึงก็คือ
การรักษาคำพูดที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนตอนไปหาเสียงไง
พูดเอาไว้แล้วแล้วมันเหมือนคืนคำเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากจะอยู่ตรงนั้น อืม
จากนี้ไปคุณฟิล์มจะไปทำอะไรต่อ
คุณฟิล์มก็บอกว่าเขายังมีสัญญากับค่ายเพลงอยู่
ถ้ามีงานที่เหมาะสมก็อาจจะกลับมารับงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ
คุณฟิล์มเขาอยากจะเข้าไปแก้ไขเรื่องของระบบระเบียบในการดำเนินธุรกิจธุรกรรมต
ซึ่งเขาเคยเจอมาแล้วก็อยากจะเข้าไปแก้ไข
แต่ว่าทางหัวหน้าพักเองก็จุดยืนเหมือนจะแตกต่างกันไป
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นเราก็เดินกันคนละทางละกันไม่เป็นไร
ไม่ได้ทะเลาะกันเพียงแต่ว่าเห็นไม่ตรงกันเฉย